คนหนึ่งบุคคลนี้ก็เป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ

พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ออกมาตั้งข้อสังเกตน่าสนใจบอกว่าอยากให้น้องตำรวจ

แล้วน้องต้องไปนับหนึ่งที่ร้านอาหารที่พวกเขาไปกัน
ร้านอาหารบ้านตานิกต้องไปเอาหลักฐานมาให้หมด
แต่คุณผู้ชมบิ๊กแจ๊ดเนี่ยโฟกัสไปที่ผลการชนะสูตรพลิกศพ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งตั้งโต๊ะแถลงข่าว
โฟกัสสองประเด็นก็คือบาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโม
แจ๊ดบอกว่าไม่เชื่อว่าเกิดจากใบพัดนะ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าไปพบว่าในปอดมีทรายแล้วก็ดิน
แจ๊ดบอกว่าไอ้ตรงนี้มันชี้ชัดได้เลยว่าคุณแตงโมเนี่ย
จุดที่พลัดตกลงไปคุณแตงโม
ตรงนั้นความลึกไม่เกินห้าเมตร
มันขัดแย้งกับสิ่งที่เพื่อนของคุณแตงโมให้การนะคะ
ว่าตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งลึกถึงสิบเจ็ดเมตร
เพราะอะไรคะที่บิ๊กแจ๊ดเชื่อแบบนี้
คุณผู้ชมลองฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
โดนใบพัดเรือเนี่ยมันไม่เรียบเป็นทางยาวหรอกครับ
มันโดนเครื่องจักรใบจากหมุนเนี่ย
บาดแผลมันจะเรียบไปทางยาวนี้ไม่ได้
จากการชนสูตรพลิกศพอย่างนี้
มีในปากในปอดในปอดเขามีทรายกับมีดินเนี่ย
จุดที่ตกเรือเนี่ยไม่ใช่น้ำลึกหรอกครับ
เราดูได้เลย ถึงน้ำจะลึกถึงถึงสองเมตรสามเมตรหรือเปล่า

การตรวจพิสูจน์เนี่ยขอให้ตรวจตรงไปตรงมา

ตรงมาและคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อน
ชัดไหมคะ บิ๊กแจ๊ดเชื่อว่าจุดที่คุณแตงโมตกลงไป
ความลึกไม่ถึงห้าเมตร สองถึงสาม เมตรด้วยซ้ำ
แต่เพื่อนของคุณแตงโมชี้จุดบอกว่า
จุดตกคือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาลึกสักประมาณสิบเจ็ดเมตร
ทีนี้ถามต่อว่าทำไมถึงบิ๊กแจ๊ดตั้งข้อสังเกตแบบนี้
แจ๊คบอกว่าปกตินะคนเราเวลาจะดำน้ำเนี่ย
เราต้องหายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วค่อยดำลงไป

แต่กรณีของคุณแตงโมคงไม่ได้มีโอกาส
ในการสูดลมหายใจเอาไว้ก่อนจู่เขาก็ตกลงไปเลย
แต่พอตกลงไปในน้ำแล้วเนี่ยเขาคงไปเจอดินเลย
ก็เลยสูดทรายสูดโครนเข้ามา
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลว่าทำไม ในปอดของคุณแตงโม
ถึงไปเจอทรายเจอโครนเยอะขนาดนี้นะคะ
ถ้าจะตกน้ำลึกน้ำเต็มปอดก่อน
ใช่แล้วไอ้ดินไอ้ทรายเนี่ยมันจะไม่ไปตกในปอด
มันจะอยู่แค่ขอบขอบปากเลอะเลอะบริเวณปากแค่นั้นค่ะอืมอ่า

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญมากสำคัญที่สุดค่ะ